มีเหตุการณ์เมาแล้วขับที่สมุทรปราการ

เพราะว่าเขาขับรถแล้วก็ไปชนรถของคนอื่นเนี่ย

เป็นภาพนี่จากกล้องหน้ารถ

ทีเดียวรวดเดียวห้าคันนะครับ

บริเวณจุดกลับรถตลาด

อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เหตุการณ์นี้รถเก๋งเสียหายไปสามคัน

รถคันต้นเหตุเนี่ยคือกระบะซึ่งจอดอยู่
สภาพด้านหน้าก็พังยับเยินแล้วฮะ

พอไปในพื้นที่โอ้โหกลิ่นเบียร์
นี่คลุ้งฟุ้งกระจายไปทั้งรถทีเดียว
คนขับอาศัยจังหวะชุลมุน

คนขับรถเก่งที่ถูกชนบอกว่า

จอดรถกลับรถอยู่ตรงจุดยูเทิร์นเนี่ย
จู่กระบะคันนี้มาด้วยความเร็วอยู่เลนกลางนะ สักพักหนึ่ง อยู่ดีๆก็แซงขวาขึ้นไปแล้วพุ่งชนรถของเขาอย่างแรงจนกระเด็นไปชนกับรถเก๋งที่ขับตามมา
เป็นอะไรมาก ด้านตำรวจก็จะมีการติดตามคนขับกระบะไปสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ว่าเบื้องต้นเขาก็หนีไปแล้วนะครับ
ไปดูอีกที่หนึ่งนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เป็นอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนราวสะพานก่อนจะพลิกคว่ำไปชนกับเสาไฟฟ้า
ริมถนนสายฉะเชิงเทราบางน้ำเปรี้ยวทำให้นายทองเปลี่ยนขึงขายวัย หกสิบ ปี คนขับเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายเป็นผู้ชายอายุ หกสิบ ปี เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วสันนิษฐานเบื้องต้นว่าผู้ตายน่าจะขับรถมาด้วยความเร็วแล้วก็ไม่ชินเส้นทาง
พอถึงจุดเกิดเหตุที่เป็นทางโค้งเนี่ยรถก็เลยเสียหลักแหกโค้งไปพุ่งชนราวสะพานแล้วก็พลิกคว่ำชนกับเสาไฟฟ้า
แต่เดี๋ยวจะมีการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ
ไปดูที่บริเวณหน้านิคมอุตสาหกรรมเวลโกรครับ
ทางลงสะพานข้ามครองบางสมัครถนนเทพรัฐช่องทางคู่ขนานอำเภอบางปะกงนะครับ
ตำรวจก็ไปพบนายอนุชาเพตากรอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
นอนบาดเจ็บสาหัสจมกองเลือดอยู่กลางถนนนะฮะ
ก็เลยมีการเร่งนำตัวกันส่งโรงพยาบาลแต่ว่าก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนรถจักรยานยนต์ก็พังเสียหายแต่ว่าไม่พบคู่กรณี
เรื่องต้นมีการสันนิษฐานว่าผู้ตายขี่รถมาด้วยความเร็ว
แล้วน่าจะไปชนท้ายรถบรรทุกที่ขับลงสะพาน
หรืออาจจะถูกรถบรรทุกเฉียวชนแล้วเขาก็ขับหลบหนีไป
สุดท้ายคนนี้ก็เสียชีวิตตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามกล้องวงจรปิด
เพื่อหาคู่กรณีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ เรื่องของการขับรถไม่ชินทางเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบกันหน่อยเวลา ไปในที่ที่ไม่คุ้นเคยเพราะ อุบัติเหตุเกิดบ่อย อืม ครับ